คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องปัญหาในครอบครัว
คุณพ่อมีลูกสาวอายุสิบหกปีกำลังวัยรุ่น
หัวเลี้ยวหัวต่อเลยนะที่ผ่านมาเนี่ยไปไหนพ่อจะขับรถไปส่งลูกสาว
ขอได้ไหมขอหนูนั่งรถไฟไปไหนมาไหนเองได้ไหม
คุณพ่อห้ามเอาไว้ด้วยความเป็นห่วง
ลูกสาวน้อยใจหนีออกจากบ้านไป ยังตามหาตัวไม่เจอครับโชว์รูปใครพบเห็นน้องแจ้งเบาะแสหน่อยคุณพ่อเป็นห่วงมากเหลือเกิน ค่ะ
พิพัฒน์เนื่องจากหมื่นอายุสี่สิบสามปี
ร้องเลยนักข่าวช่วยผมทีประกาศตามหาลูกสาวให้หน่อย
ก็คือน้องวะมรัญญาเนื่องจากหมื่นหรือว่าน้องใบเฟิร์นอายุสิบหกปี
นักเรียนชั้นมสี่หายออกจากบ้านไปสามวันแล้วครับ
บ้านอยู่ที่ตำบล ล่าสวายนะฮะอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
หายไปตั้งแต่ช่วงเย็นวันศุกร์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์
และนี่เช้าวันจันทร์ยังหาไม่เจอนะฮะ
จนถึงตอนนี้ก็ยังติดต่อไม่ได้แจ้งความเอาไว้แล้วนะครับ

จะอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาในครอบครัวทุกวัน
ตัวเองเนี่ยเป็นห่วงลูกสาวมากนะฮะแน่นอนครับคุณพ่อก็จะเป็นห่วงลูกสาว
จะไปไหนมาไหนก็คอยขับรถไปรับไปส่งลูกสาวตลอดเวลา
จนกระทั่งก่อนจะหายตัวไปเนี่ยลูกสาวเอ่ยปาก
พ่อหนูอยากนั่งรถไฟฟ้าเนี่ยมันสร้างส่วนต่อขยายมาถึงคูคศแล้วเนี่ยนะ
แต่ด้วยความเป็นห่วงลูกสาวก็เลยเอ่ยปากห้ามไป
กังวลเรื่องความปลอดภัยลูกสาวก็เลยไม่พอใจนะครับ
กระทั่งช่วงเย็นวันศุกร์ที่ผ่านมาเลิกงานกลับมาถึงก็พบว่า
ทำไมในห้องในบ้านมันปิดไฟมืดจังเลย
เดินสำรวจไปสำรวจมา ลูกสาวออกจากบ้านไป
น่าจะถือกระเป๋าออกไปหนึ่งใบแล้วก็มี

ก็เลยถามเพื่อนถามคุณครูที่โรงเรียน
บอกว่าลูกสาวเรียนออนไลน์จนหมดคาบ

หลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่รู้ไปไหนนะ

แล้วก็ปิดเครื่องปิดมือถือแล้วก็หายไป
หลังเกิดเหตุนะฮะออกไปตามลูกสาวตามบ้านเพื่อน
ตามแหล่งท่องเที่ยวที่คิดว่าจะไปห้างสรรพสินค้าแถวปฐุมกรุงเทพ

ก็เลยเนี่ยฮะหมดหนทางก็เลยมาขอให้สื่อมวลชนช่วยอีกแรงหนึ่ง
ถ้าเกิดเห็นน้องในภาพน้องใบเฟิร์นครับนะฮะน้องใบเฟิร์นชื่อจริงชื่อวรัญญา
เพราะตอนนี้คุณพ่อเป็นห่วงลูกมากกินไม่ได้นอนไม่หลับครับ
แล้วที่สำคัญคุณพ่อฝากบอกใบเฟิร์นลูกเอ้ย พ่อขอโทษนะ
บังคับใจลูกมากเกินไปหลังจากนี้ถ้าเกิดลูกกลับมาอย่างปลอดภัย
พ่อสัญญาว่าจะไม่บังคับลูกอีกแล้วนะครับฝากไปถึงน้องใบเฟิร์น
หรือเพื่อนที่อยู่กับใบเฟิร์นหรือใครเห็นใบเฟิร์นฝากไปบอกน้องใบเฟิร์นทีนะครับ
ค่ะบางทีพอช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อพ่อแม่ผู้ปกครองต้องให้ความเข้าใจแล้วก็ใส่ใจเยอะๆเลยนะคะ
ทีบังคับมากไปเด็กก็น้อยใจ
ชี้แจงด้วยเหตุผลแล้วก็ทำให้น้องเข้าใจน่าจะดีที่สุดนะคะ